สังคมไทยตอนนี้อยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องอะไร
สงสัยต้องลงโซเชียลนะ

คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นไปบ้างแล้ว
ภาพสะพานลอยอะนี่ฮะ ค่ะ
ที่มันมีสายสื่อสารขวางทางเดินแบบนี้

ทำได้ยังไงคิดได้ยังไง
ตอนทำเนี่ยหรือถ้าเห็นแล้วทำไมไม่แก้
ปรากฏว่าไอ้ภาพนี้เขาบอกว่าอยู่มาเป็นสิบปีนะ
โพสต์ลงวันเดียวเรียบร้อยครับ
โอ้ขับเคลื่อนกันด้วยการแชร์
นี่แหละฮะจากกรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก

พาดผ่านทางเท้าบันไดสะพานลอยแถววงเวียนใหญ่
ลงข้อความบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงเหรอคะ

เตือนภัยนะคะสะพานลอยหน้าร้านเฝอวงเวียนใหญ่
ตอนกลางคืนใครจะลงดูดี
มีสายสื่อสารขึงขึ้นสูงขวางทางลง
ไฟไม่ดูดตายก็ตกบันไดตาย
แจ้งไปทางไหนได้บ้างน่ากลัวมาก
เขาเดินสายกันแบบนี้ได้ยังไง

ผู้โพสต์ให้ข้อมูลบอกว่าสายสื่อสารนี้น่าจะอยู่มายาวนานมาก

ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
อันนี้ปีไทยปีไทยหรือปีฝรั่ง
อ่าอย่างนั้นดูดูปีดูปีที่เขาแปลเป็นปีไทยแล้วก็ได้
เนี่ยฮะห้าสี่นะฮะห้าเจ็ด
แล้วก็ห้าหก โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ก็มีสายเนี่ยครับสีดำที่เห็นนะครับ
ขึงตรงสะพานลอยมาตั้งแต่ปีห้าสี่

คือนี่แหละครับยังไงดีฮะ
จะให้ประเทศไทยขับเคลื่อนด้วยแบบนี้แหละครับ
คือ โอ้แล้วคุณนัทพงศ์ดูสิมัน
สะพานลอยมันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากด้วยนะ
เอาเป็นสายสื่อสารสมมุติ
สมมุติถ้ามันมีสายไฟสักเส้น

สมมุติว่าคนเดินสะพานลอยและเดินเซ
เอามือไปจับราวสะพานฝนตกตก

สะดุดแล้วตกบันไดลงมาดิฉันว่าก็หนักแล้วล่ะ

คือตอนทำหรือทำเสร็จเนี่ย
ต้องคิดได้แล้วนะครับว่ามันไม่เหมาะไม่ควร
ต้องลองใช้อะต้องให้คนทำลองใช้อะ

นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาสายยังเป็นแบบนี้นะฮะ

จุดนี้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่นะครับ

สายที่เคยขึงผ้าสะพานถูกลื้อออกไปจนหมด

โอ้วัน เดียวทำได้โอ้มากันเยอะ เลย นี่ มาช่วยกันเพียบเลย
ลงพื้นที่แก้ไขสายเคเบิลที่ประชาชนร้องเรียนดังกล่าว
แล้วก็บอกว่ากรณีสายไฟที่พาด บริเวณสะพานลอยนั้นเป็นสายเคเบิล
หรือสายอินเตอร์เน็ตความเร็วสูงจำนวนสิบเส้น
และเครือข่ายอื่นอีก สองถึงสาม เส้นไม่ใช่สายไฟที่ส่งกระแสไฟตามบ้าน
คือจะอธิบายอย่างนี้จริงใช่ไหมอธิบายอย่างนี้จริงจะฟัง
แต่เมื่อกี้คุณวราพรบอกแล้วไงถ้าสะดุดปั๊บหัวทิ่มไงครับเออนะฮะแต่หลังจากได้รับการร้องเรียนหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปแก้ไขซ่อมแซมนะครับแล้ว
รื้อถอนสายเคเบิลดังกล่าวออกแล้วก็ขอโทษประชาชนนะฮะแต่ยังไงก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกด้าน
แล้วก็ถ้าร้องเรียนมาก็จะแก้ไขปรับปรุงต่อไป